เตือนภัยเรื่องของมิจฉาชีพที่ชอบไปหลอกลวงผู้สูงอายุ
ใช่ ใช่นวดไม่จะนวดชั่วโมงละร้อยเดียวจะร้อยเดียว ผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
นวดเก่งจับเส้นดี ไม่ใช่จับแค่เส้นค่ะ
ทรัพย์สินจับไปด้วยหายไปเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังว่าพฤติการของมิจฉาชีพคนนี้เป็นยังไง
แต่มาดูก่อนว่าตำรวจสอนอดินแดงเขาก็มีการแถลงผลการจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาเนี่ยคือนางสาวปานันทรัพย์สินหรือว่าตู่อายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ
ก็เธอเนี่ยมีลักษณะท่าทางเป็นธอมอยู่เป็นคนเชียงใหม่
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีรักทรัพย์ไปจับตัวได้เนี่ยที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ซึ่งเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจโทพีรรัตน์โยมา รองผู้กำกับการ
สืบสวนสอนอดินแดงก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าผลการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยมันมาจากตั้งแต่ช่วงกันยายนปีที่แล้ว
จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้มีผู้เสียหายหลายรายเลยค่ะ
มาแจ้งความบอกว่าเนี่ยคุณตำรวจถูกคนร้าย
เป็นผู้หญิงเป็นธอมหน่อยอายุสักสี่สิบห้าสิบปี
รูปร่างท้วมผมสั้นขาว
เขาทำทีมาตีสนิทแล้วมาบอกว่าเป็นหมอนวดจับเส้น
แล้วเวลาที่เขามานวดเนี่ยปรากฏว่าเขาเอาทรัพย์สินไปด้วย

จนรู้ว่าคนที่ก่อเหตุ
เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนไปตามชุมชน

ต้องเป็นคนสูงอายุจากผู้ชายผู้หญิงก็ได้

แล้วก็ไปอวดอ้างสรรพคุณแบบที่ดิฉันบอก
นวดไหมจ๊ะชั่วโมงละร้อยเดียวจับเส้นได้นวดโดน

คุณป้าคุณตาคุณยายไม่ต้องไปนวดที่ร้านเลย
วดกับฉันนี่แหละร้อยเดียวเดี๋ยวฉันจับเส้นให้
เนี่ยพอบอกแบบนี้แล้วเหยื่อก็หลงเชื่อไง

ก็เลยพาไปในร้านบ้างพาไปในที่รับตาคนบ้าง

คือจะหลอกเหยื่อนะตาจ๋ายายจ๋า
เนี่ยยายใส่สร้อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวฉันนวดไม่ถนัด
เดี๋ยวจับสะบักให้ไม่ได้เอายายถอดสร้อยก่อนไหม
ยายมีแหวนเดี๋ยวฉันดึงนิ้วให้ด้วยยายถอดแหวนก่อน

พอสบโอกาสปั๊บเนี่ยนะคะก็จะเอาทรัพย์สินของเหยื่อเก็บไว้
คือยังนวดอยู่นะเนียนนวดอยู่แต่มือนึงเนี่ย
เอาทรัพย์สินไปแล้วก็หลบหนีหายไป
ซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะคะ
ว่าก่อเหตุมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้
เท่าที่จำได้คือก่อเหตุมาสิบเจ็ดครั้ง

อย่างพญาไทยดินแดงห่วยขวางสุธิศาลบางรักพระพาชัยแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วถามว่าอ้าวทรัพย์สินที่ได้มาเอาไปไหนต่อ
เขาก็บอกว่าจะเอาไปร้านรับซื้อของเก่า

ได้เงินมาก็เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ
ทีนี้เราไปเจอผู้ต้องหาเราไปเจอกับเหยื่อด้วยนะผู้เสียหายเนาะ
หนึ่งในผู้เสียหายซึ่งเป็นคุณป้าท่านหนึ่ง
คุณป้าบอกว่าเปิดร้านขายของชำอยู่ใต้ทางด่วนดินแดง
เมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนร้ายคนนี้มาถามว่าจะนวดหรือไม่ป้า

ป้าก็บอกเอ้ยกำลังเมื่อยเลย
ปวดขาปวดแขนปวดตัวอยู่พอดี
ก็เลยตอบตกลงไปว่าให้นวดนะครับ
ขณะที่นวดคนร้ายก็จะให้ถอดทรัพย์สินออกก่อน
คนร้ายบอกแบบนี้บอกว่าป้าป้าถอดออกก่อนสิ

เดี๋ยวฉันจะได้นวดจับเส้นได้ถูกนะไม่งั้นมันเกะกะ
คุณป้าก็เลยถอดออกนะครับ

คนร้ายทำไมรู้ไหมบอกแบบนี้
ป้าเดี๋ยวฉันมานะฉันจะออกไปนวดคนข้างคนแถวนี้ก่อน

คุณป้าพักเส้นไว้แป๊บนึงเดี๋ยวให้เส้นมันคลายก่อน

คุณป้าก็นอนแล้วนอนเล่านอนรอเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ
ก็สงสัยทำไมยังไม่กลับมาสักที
ทีนี้ก็เลยไปคว้ากล่องที่ใส่พวกอะไรนะ
เครื่องประดับเครื่องประดับทรัพย์สินที่เพิ่งจะถอดไว้
ปรากฏว่ามันหายไปหมดเลยคุณ
แหวนทองเงินสดที่เก็บไว้ในกระเป๋าหายไปหมดเลย
ก็เลยตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
เพราะที่ร้านติดไว้เลยนะกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็พบเห็นพฤติกรรมคนร้ายกำลังล้วงกระเป๋าเอาทรัพย์สินไปนั่นแหละครับ

มือซ้ายยุกยิกอยู่ในกระเป๋าของคุณป้าเนี่ยนะครับ

แล้วก็เอาคลิปมาให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานซะครับ

เหมือนเหมือนว่าจะมานวดให้คนหนึ่งแต่เขาไม่ว่าง
คว่ำลงเสร็จแล้วก็คุยกันไปเรื่อย
ทีนี้เราเห็นแล้วกระเป๋าว่าอยู่ตรงนั้นเราอยากจะเอาออกมา
แต่กลัวเขาว่าเรา ไม่ดีไงว่าไม่ไว้ใจเขาอะไรอย่างนี้
พอดีคนมาส่งโค้กก็เลยบอกพี่หยิบกระเป๋าให้หนูหน่อย
แต่ช่วงที่หยิบกระเป๋านี่คือเขาเอาแล้วเงินในกระเป๋าอะ
แต่พอเราเปิดกล้องปุ๊บฉากแรกที่เห็นก็คือเขาเอาเงินก็เลยตกใจ
ก็เลยไปคว้ากระเป๋ามาเทเงินออกแหวนแหวนแหวนแหวนสรุปว่าแหวนก็ไม่มี
คุณผู้ชมคนไหนที่เคยเป็นเหยื่อเป็นผู้เสียหาย
ก็สามารถไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สนดินแดง
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบประวัติของมิจฉาชีพรายนี้
นางสาวปานันเนี่ยเคยต้องโทษนะคะในคดีลักทรัพย์ที่เชียงใหม่
พอพ้นโทษมาเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ก็ตระเวนก่อเหตุเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหารักทรัพย์
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ